สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เสียงปืนสนั่นเยาวราช ซิตี มือขวาเจ
พ่อนครบานถูกยิงดับคาร์บอนหลังเล่นพนัน
เสียแล้วไม่จ่าย เหตุการณ์

กรุงเทพ

เบิกอีกหนึ่งแสนบาทหมดเป็นรอบ

ชิปเป็นรอบที่สามแต่ครั้ง

โวยวายดังลั่นไปถึงชั้นล่าง

เจ้าพ่อนครบานในการแบ่งพื้นที่ทำกิน
แต่เมื่อซิตีมือขวาของเจ้าพ่อนครบาน
เหยียบถึงปลายจมูกย้ำกันถึงที่

ก่อนที่มนเทพหรือจุงใช้แซ่โง่
กับชาตรีหรือเล็กแทร่โค้
สองลูกน้องคนสนิทวิ่งไปยังต้นเสียง

แล้วยิงใส่ระยะเผาขนสามนัดซ้อน
กระสุนพุ่งเข้าจุดตายหน้าอกและขมับขวา
ขณะที่ปราโมทลูกน้องของซิตีกำลังจะเข้าช่วย
ถูกชาตรียิงใส่อีกสามนัด
กระสุนเข้าที่ศีรษะและต้นแขน

พลตำรวจเอกแสวงธีรสวัสดิ์อธิบดีกรมตำรวจ
สั่งให้พลตำรวจตรีธนูหอมหวน
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้น
มารับผิดชอบคดีและปราบรามกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ก่อนจับกลุ่มชาตรีได้ที่โรงแรมม่านรูดย่านวิภาวดี
ส่วนมนเทพถูกจับที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

วันเวลาผ่านไปเกือบสามสิบปี
บ่อนเฮียศรีได้ปรับเปลี่ยนกลายเป็นบ่อนขนาดใหญ่
ภายใต้ชื่อซาหลักเก้า
ที่ดำเนินกิจการโดยเจ้าพ่อคนเดิม
ส่วนมนเทพหลังพ้นโทษ
เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว
และเสียชีวิตด้วยวัย หกสิบสี่ ปีจากมะเร็งลำคอ
แก๊งมาเฟียเยาวราชจึงกลายเป็นตำนาน
ที่ถูกเล่าขานกันสืบต่อมา